ช่วงที่แล้วคุณเส้นได้ได้ทำการเรียงลำดับราคาอุปกรณ์ว่ายน้ำจากราคาต่ำสุดไปหาราคาสูงที่สุด
งานนี้ไม่รู้ว่าจะถูกต้องกี่ลำดับไม่รอช้าไปลุ้นกันต่อเลย
สามหมื่น โอ้โหมั่นใจด้วยว่าต้องได้ แต่ว่าเห็นสลับไปสลับมาตรงสามชิ้นสุดท้ายกับโฟมห่วงยางกางเกง ต้องได้ค่ะ คือ
ตอนแรกคิดว่ากางเกงน่าจะถูกกว่า โฟม
เพราะว่าเห็นโฟมคือเราไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าเราว่ายน้ำเป็นไงคะ
เห็นแต่เด็กซื้อก็เลยคิดว่าราคาของเด็กน่าจะแพงขึ้นมาหน่อย

เรามาดูกันค่ะเริ่มที่ชิ้นแรกนะคะ
หมวกว่ายน้ำราคาตั้งต้นที่สอดอเลือกไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบบา

ในนี้อันถูกกว่าร้อยหนึ่งไม่น่ามีแล้ว

งั้นมาดูที่แว่นตาว่ายน้ำนะคะ
และราคาอยู่ที่
แพงกว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะรับไป ห้าพัน แรกค่ะ โอเคไหม ขึ้นมาร้อยหนึ่ง ได้แล้วทีนี้มาดูโฟมแบบ โอเคมากได้แล้วค่ะ

สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะว่าจะแพงกว่า

คิดว่าแพงกว่าสองร้อยสิบบาทไหมฮะ น่าจะแพงกว่า
ต้องมาดูที่ห่วงยางว่าจะแพงกว่าสองร้อยสิบบาทหรือเปล่า
ขอให้แพงกว่า สองร้อยสิบ บาทก็แล้วกันและราคาอยู่ที่

ว่ายน้ำเป็นสินค้าชิ้นสุดท้ายที่มีโอกาสจะแพงกว่าสองร้อยสิบบาทขอให้แพงกว่าสองร้อยสิบบาทนะคะ
และราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า โอเค รับเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาท เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์ว่ายน้ำที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
หมวกว่ายน้ำราคาหนึ่งร้อยสิบบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
กางเกงว่ายน้ำราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนั่นเอง

สอดอสไตล์สอเสือออ่างดอเด็กออ่าง
ค่ะแอร์เย็นแต่เหงื่อแตกเลยนะคะ

ทค่ะ ขอบคุณสาวดาวด้วยค่ะ
คุณเส้นได้คว้าเงินกลับบ้านไปไม่น้อยเลยทีเดียว
ใครเป็นแฟนเธอก็ติดตามกันได้นะครับ
ความสนุกยังไม่จบเท่านี้
ช่วงหน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
รออยู่พักสักครู่เดียว
พี่ชายฉันไม่พอใจที่ลูกสาวแปะ เสียใจ ผมจัดการ
เลยพี่ มาทำแบบนี้ทำไมเรื่องอะไร
ไอ้ไอ้ไอ้

แองไล่เหรอ